กลับมา on tour กันต่อค่ะ ช่วงที่แล้วเราได้รู้จักกับส่วนผสมของเมนูลิงกุนี่ปู และราวิโอลี่ครีมซอสกันมาแล้ว ตอนนี้ก็เหลือแต่ชิมรสชาติแล้วล่ะค่ะ
ไม่รู้ว่ารสชาติพาสต้าจากเมืองวิเชนซ่านี้จะเป็นยังไงบ้าง
คุณน็อตเล่าให้พวกเราฟังหน่อยสิ

ที่จะรับประทานเมนูอาหารอิตาเลียนแท้นะครับ

ตัววายขาวนี่เขาทำให้กลิ่นของของเครื่องปรุงต่างมันขึ้นมา

น้ำซอสนี่รสชาติจัดจ้านนะ

คนไทยส่วนมากจะชอบใส่พริกสดด้วย

หอมเครื่องปรุงต่างแล้วก็

จากตัวมะเขือเทศสดตรงนี้นะครับผม

ก็ไม่เป็นไรค่ะแล้วแต่ชอบ แล้วแต่ชอบ

แล้วก็พริกไทยดำนะครับผม

ไป

แพงมากแล้วก็มีกลิ่นเอกลักษณ์เฉพาะตัวจริง

หอมค่ะอย่างนี้ถือว่าผมว่าอร่อยเลยทีเดียวล่ะครับผม

ไม่เสียแรงเนอะที่ทำอาชีพนี้มา

ตรงนี้มันเขาเรียกแยกสันตะวัน แยกสันตะวัน
ค่ะแล้วตรงไว้นี่ก็ช้างคาน
แยกสันตะวันจะตรงไปช้างคาน ค่ะ

ว่าตอนนี้ไปเปิดสาขาใหม่แล้วด้วย ค่ะ

ก็สามารถไปได้
เปิดปิดกี่โมงครับในแต่ละสาขา

สองโมงครึ่งกับ อ่า

มันมี

ใครที่อยากทานพาสต้าต้นตำรับจากเมืองวิเชนซ่า

หรือถ้าอยากลิ้มลองอาหารรสชาติอิตาเลียนสไตล์อเมริกัน

รับรองว่าอร่อยไม่แพ้กันอย่างแน่นอนค่ะแต่
ขอย้ายจากเมนูพาสต้ามาต่อกันที่เมนูสุดท้ายของเราในวันนี้ ซึ่งก็เป็นเมนูจาจังเหมียน ที่เป็นเมนูเส้นแบบเกาหลีราดซอสถั่วดำที่ฮิตสุดๆ คอซีรีส์เกาหลีทั้งหลาย

ถ้าอยากทราบกันแล้วว่าเมนูเส้นยอดฮิต
สัญชาติเกาหลีจะมีที่มาที่ไปยังไง
ให้คุณน็อตไปไขข้อข้องใจนี้พร้อมกันค่ะ
ท้ายของเราที่จังหวัดเชียงใหม่วันนี้นะครับผม
เป็นเมนูเส้นที่สาวก
คอหนังเกาหลีเนี่ยจะต้องรู้จักเกือบทุกคนนะครับ
เพราะว่าเมนูนี้มีอยู่ในซีรีส์หนังเกาหลีเกือบทุกเรื่องครับ
เมนูนี้นะครับมีชื่อว่าจางจางเหมียนนั่นเองนะครับ
แถมร้านอาหารเกาหลีนะครับมาจากต้นตรับครับ

เรื่องราวของเมนูเส้นอนาชาติเมนูนี้จะเป็นอย่างไรตามผมไปเลยครับ
อันยองนังเซโย

ยังพอต้องใช้หน้าแห่งเรียนอาณาชาติคชิน
ก็มีความรู้สึกจริง

Korean food. อือฮึ So we also have the Korean traditional food, and then the, we. อือฮึ
Also have the, the modern style Korean food. So uh, one the menu is uh, jajangmyeon. จาจังเมียน.
โอเคแล้วเมื่อไหร่คุณเปิดรสเตอร์รังนี้ไหม
เราเปิดรสเตอร์รังตั้งแต่๒๐๑๐

แล้วการมากเกิดเริ่มโฟล์ให้ทำกิน
ชาวจีนมาที่

วัฒนธรรมการทานเส้นมาจากกองทัพทหารของประเทศจีนที่เดินทางเข้า
มาในช่วงสงครามเกาหลี หรือราวๆปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบค่ะ ซึ่งใน
ช่วงสงครามนั้นนะคะ อาหารการกินก็สามารถหา
ทานได้ยากหาอะไรมาได้ก็นำมาปรุงอาหารเพื่อประทังช
จนออกมาเป็นเมนูจาจังเหมียนที่นิยมทานกันในทุกวันนี้ค่ะ
แถมยังมีกระแสความนิยมของเหล่าวัยรุ่นเกาหลี
เกี่ยวกับจาจางเหมียนหรือคนไร้คู่
จะแต่งกายสีดำทาเล็บดำแล้วพากันออกไปทาน
จาจังเหมียนในวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ หรือที่พวกเขาเรียกกันว่า
แล้วก็จาดังเป็นประโยชน์ที่ง่ายและง่ายที่คุก
They uh, wanna eating some food, and then the uh, jjajang is a very uh, simple and then easy uh, menu. อือฮึ To cook. Yeah. Now I would like to see what is the จานจันเมียน.
Look like can you show me โอเค let's go
โอเคไปกันดีกว่า
เรื่องราวความอร่อยของเมนูจาจังเหมียนยังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้ค่ะ
อดใจรอสักครู่เดี๋ยวกลับมาออนทัวร์กันต่อในช่วงหน้าค่ะ